ช่วงนี้คิดถึงคิดถึงพระอาจารย์แป๊ะ

ก็ต้องไปที่วัดสว่างอารมณ์สิครับ

เขาบอกเลยมีอยู่วันหนึ่งแน่นเลย

นี่เขามาแก้บนกัน
ไก่ต้มสองร้อยเก้าตัวครับ
เป็นของเส้นไหว้ที่นางสาวกระหนกอ่อนเอ็มอิ่ม
อายุ ห้าสิบสี่ ปีเป็นเจ้าของธุรกิจ
ในจังหวัดนครสวรรค์นะครับ

หรือว่าหลวงพ่อรวยพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์
ของวัดสว่างอารมณ์แถวอำเภอนครชัยศรี

ก็นางสาวกระหนกออนเล่าว่าเมื่อปีที่แล้วนะ

และธุรกิจที่ทำอยู่ก็มีปัญหาไง
เรียกได้ว่าอยู่ในช่วงลำบากของชีวิต
ก็เลยคิดที่จะนำที่ดินไปขาย

แต่ทีนี้เธอแวะเวียนมาไหว้ขอพร
และขอโชคลาภจากพระเงินพระทอง

สามารถขายที่ดินในจังหวัดสมุทรปราการได้สำเร็จ

ก็เลยนำไก่ต้มสองร้อยเก้าตัวมาถวายแก้บน
รวมทั้งถวายเงินสมทบทุน
ซื้อที่ดินธรณีสงฆ์ให้กับวัด
ซึ่งทางพระครูยะติธรรมานุยุทธ์

วาสนะยังได้มอบพระพุทธรูปบูชา
พระเงินพระทองขนาดหน้าตักเก้านิ้ว

เพื่อความเป็นสิริมงคล
ก่อนเดินทางกับนางสาวกระหนกอ่อน
ก็ไปไหว้ขอพรเท้ามหาพรมศรีหน้าแปด
องค์ใหญ่ความสูงประมาณห้าเมตร

เอาใครไปก็ลองไปเสี่ยงกันดูผมว่าเป็นเรื่อง
ความเชื่อก็ว่ากันไปนะคุณผู้ชมนะ
เรื่องของการขอพงขอพรมันมีมากมาย

ก็ว่ากันไปแต่ละคนมีความคิดที่ไม่เหมือนกัน